นี่จะให้ดูกันต่อเลยค่ะกระบะเสียหลักหลุดโค้ง
คือกระบะเนี่ยหักลงแม่น้ำแล้วเป็นยังไง

คนไหว้ไม่ไหวจมหายไปหนึ่งคนค่ะ
ลงไปแล้วคุณผู้ชมข้างทางตรงนั้นแล้วก็เป็นแม่น้ำลาวนะ
กล้องหน้ารถน่ะจับภาพได้เห็นไหมลูกศรแดงที่ที่ชี้อยู่เนี่ยค่ะเนี่ย
เป็นกระบะโตโยต้าคือหักแล้วลงไปเลย
มันเห็นว่าผิวถนนมันจะเปียกนิดนึงไหม
ใช่ก็คือส่วนหนึ่งฝนตกถนนลื่นด้วยค่ะ

ใช่แล้วจุดตรงนี้นะเป็นถนนทางหลวง
สายหนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่ค่ะมันเป็นทางโค้ง
พอรถหักลงไปเนี่ยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ตกลงไปในแม่น้ำลาวตรงหลังสวนจรินรีสอร์ทค่ะ

คนที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะเขาก็ตกใจแหละ

แล้วช่วงที่เกิดเหตุฝนตกถนนลื่นด้วย
รถก็เลยเสียหลักนี่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้

ทีนี้ถามว่าคนในรถกระบะอยู่กันกี่คน

คนในรถเนี่ยมีผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคน
แต่ปรากฏว่าสี่คนไหว้เข้าฝั่งได้ปลอดภัย

ว่ายไม่ไหวค่ะจมน้ำหายไป

ตรงโค้งแม่น้ำลาวตรงนี้หลังสวนจรินรีสอร์ท
แล้วก็หาขยายพื้นที่ไปตรงจุดใกล้เคียงด้วย
ตอนนี้ยังไม่เจอนะผู้หญิงที่จมหายไปกับรถกระบะ
เพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวแรงมากอะค่ะ

เขาก็เริ่มปฏิบัติการเริ่มภารกิจในการค้นหาต่อ
อีกหนึ่งชีวิตที่ยังศูนย์หายนะคะพร้อมกับรถกระบะ
แล้วเห็นไหมคือน้ำข้างบนมันดูนิ่ง
แต่น้ำข้างใต้เนี่ยโอ้โหมันไหลแบบเชี่ยวแล้วก็แรงมากจริงอะค่ะ